มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

มาพูดคุยกันที่สำคัญวันนี้โอ้โหเรามีเรื่องของมาตรการรัฐที่
คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะ ห้ามพลาดเลยเพราะว่าไฮซีซั่นกำลังจะมาถึงแล้ว
ช่วงฤดูหนาวนะคะหลายคนวางแผนค่ะ
อยากจะไปเที่ยวแต่เนี้ยทีนี้อยากไปเที่ยวแบบมีคนซัพพอร์ต
ยังไงดี ก็โครงการเราเที่ยวด้วยกัน
มาแล้วเฟสสามค่ะเตรียมลงทะเบียนไว้เลย
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ที่โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามเปิดให้ลงทะเบียนค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่วันแรกแต่ว่าประชาชนสนใจเยอะ
ไทยชอบเที่ยวค่ะลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันแล้วประมาณสองหมื่นรายชื่อ
จากสิทธิ์ทั้งหมดนะที่เขาจะให้เนี่ยประมาณสองล้านสิทธิ์
แสดงว่ายังเหลืออีกเยอะ ครับ ยังเหลืออีกเยอะเลย
ยังคงลงทะเบียนได้โครงการนี้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนเรื่องของการท่องเที่ยว
เพราะว่าคุณผู้ชมโควิดสองปีเล่นงานเราเนี่ยการท่องเที่ยวซบเซามากนะคะ
จริงก็อยากจะให้เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มสภาพคล่องอะค่ะ
ให้กับธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยค่ะ นี่โอ้สปาสปาโคนแบบนี้แหมอยากลองสักทีเหมือนกันนะ
สปาโคนหรือสปาอะไร สปาโคโลโลโลเอาคุณผู้ชมฮะประชาชนท่านใดด้วยนะ
ที่เคยเป็นผู้สมัครโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสหนึ่งและเฟสสองมาแล้วเนี่ย
ก็สามารถกดรับสิทธิ์ได้ทันทีเลยนะเขาว่ากันอย่างนี้
แต่สำหรับที่ใครเนี่ยยังไม่เคยยังไม่เคย
ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยก็คือถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
ปีหน้านู่นเลย ต้นปีหน้านู่นอะให้ยาวไปเลยนะ โอ้ดีจัง
หรือว่าจนกว่าสิทธิ์ของโครงการเนี่ยมันจะครบเดี๋ยวดูก่อนว่าสิทธิ์มันใกล้ครบหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องของเวลาเนี่ยคือเช็คกันให้ดีด้วยนะ

ว่าการวางแผนการท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องวางแผนกันแบบเนิ่นแล้วล่ะ

แล้วกันไปดูเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนได้ผ่านแอปเป๋าตังค์รวมไปถึงเว็บไซต์
เราเที่ยวด้วยกันดอตคอมพิมพ์ง่ายเลยนะ

แล้วก็มีค่าอาหารให้เราเอาไปจ่ายวันละหกร้อยบาท

พูดแบบเบาพูดแบบเบา
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ยดูสิ กระชากลากเอาลากกัน
สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
บอกเลยว่าช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับกลับมาในเบรกนี้นะครับ

ผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดจากสะพานลงแม่น้ำเพชรบุรี
แล้วถูกน้ำซัดไปไกลเลยทีเดียวครับ
เห็นนะ

เธอก็ไปดีๆดิ

อะคุณ เห็นไหม เราพยายามวงกลมแดงๆเอาไว้คือ โอ้ ย คุณ
เห็นแบบโผล่เนี่ยฮะตอนแรกมองไปที่แม่น้ำเนี่ย
ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะ ต้อง สังเกตดีๆคุณผู้ชมครับจะเห็นและใช่จริงๆไม่ เห็นนะ
เป็นแบบว่าดำดำดำผุดผุดโผล่ขึ้นมาตรงนั้นน่ะนี่คือวินาทีที่นางสาวนรยานราเกนะครับ
อายุสี่สิบห้าปีเธอครับกระโดดลงจากสะพานลงไปแม่น้ำเพชรบุรีแล้วจมหายไปเลย
เนี่ยครับขณะนี้ยังไม่พบตัวนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะต้องไปถามลูกสาวลูกสาวของคนที่กระโดดน้ำนะคะ
ชื่อว่าคุณสาวิตรีค่ะคุณสาวิตรีเนี่ยเล่าว่าคนที่กระโดดน้ำเนี่ยเป็นแม่
แม่นี่มีอาชีพรับงานชงเหล้าตามร้านต่างๆตามงานอีเวนต์ต่างๆแต่ทีนี้ช่วงโควิดระบาดค่ะ
หนักเลยช่วงที่เขากลับมาปิดร้านอีกครั้งก็คือมิถุนายนแม่ไม่มีงานเลยเกิดภาวะซึมเศร้าขึ้นมาค่ะ
และแม่เคยบอกด้วยนะเคยคิดว่าอยากฆ่าตัวตายหลายครั้งด้วยนะ
ถามว่าพาไปรักษาไหมก็ไปนะก็พาแม่ไปรักษากับจิตแพทย์นะครับ
โดยหมอระบุว่าแม่มีภาวะซึมเศร้าระยะเริ่มต้นแบบนี้ก็พอจะรักษากันได้อยู่เนาะ
ก็ให้ยามารับประทานแต่อาการไม่ดีขึ้นครับแถมมีอาการแปลกเช่น
อยู่ในที่ร่มจะรู้สึกร้อนเนื้อร้อนตัวพอออกไปตากแดดก็รู้สึกว่าโอ้ย
เหมือนถูกแดดเผาจนอยู่ไม่ได้ลักษณะเหมือนคิดจินตนาการเอาไปเองครับ
แล้วก็บอกว่ากลางคืนนอนไม่หลับด้วยจากนั้นนะครับตัวคุณลูกเนี่ยก็พาแม่ไปนะ
ไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวสีหมอปลาก็ให้แม่ทานยาที่ทำจากพริกไทยสดนะ
ก็คงเป็นสมุนไพรอะเนาะแต่ด้วยความที่แม่มีปัญหาโรคกระเพาะอาหาร
จึงกินยาของหมอปลาไม่ได้ครับ อ๋อแล้วพอกินยาหมอปลาไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านทีเนี้ย
คุณแม่พอกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะและลูกเล่าว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ที่กระโดดแม่น้ำเนี่ยวันเดียว
คืนวันนั้นแม่มีอาการแปลกคล้ายเหมือนถูกผีเข้า ที่บอกว่าเหมือนถูกผีเข้าเนี่ย ครับ
เพราะแม่พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้แม่ไม่เคยพูดภาษาแบบนี้มาก่อน
เขมรหรือพม่าก็ไม่รู้แหละบอกว่าอาการอากับกิริยาเหมือนไม่ใช่แม่เลย
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะดูคลิปค่ะ
มาจากไหน มาจากไหน เอาไปให้หลวงพ่อดู
ก็ปอยตัวกินแบบมันได้ แต่มันก็แกเรียได้แต่ใจไปไม่ได้
ไปไกลกะตามันมันไปไป นี่ว่านะ พม่า อะไร
อะไร ไม่รู้ตัวหรอก ไม่ต้องไปถาม โอ้แจ็คร้องทำไมลูก ไม่ต้องไปถาม ไม่ต้องกลัว โอ้ยอย่าร้องดิ เนี่ยคุณ ไอตอนที่ไปไป

ผมได้ไหม ไม่ไม่ได้สิเพราะว่าฟัง

ของไม่เจอนู่นนั่นเหมือนเจ้าที่เขาลงโทษอะ
คือหนูก็ไม่รู้ว่าในตอนที่แม่ยังมีชีวิตแม่ไปลบหลู่อะไรเขาไว้
แม่หนูถามว่าแล้วในตัวแม่มีผีกี่ตัว
หลวงพ่อก็บอกว่าสองตัวมีเจ้าที่แล้วหนึ่งอีกตัวนึงเขาทำมา
ของเขมรหนูคิดว่าแม่น่าจะอยู่ข้างใต้
แต่ว่าคืออีผีที่มันเข้าหนูว่ามันน่าจะบังไงอ่า
เพราะว่าคือแบบลักษณะการเดินท่าทาง
พี่วินมอไซค์บอกว่าลักษณะการเดินคือมันก็ไม่ใช่แม่แล้วอะ
เดินถือย่ามมาแล้วก็แบบมันไม่ใช่อะ
อืม ครับ แปลกนะ และพอจากหลังจากที่ไปหาพระและกลับมาบ้านค่ะ
ช่วงนั้นเธอบอกเธอไม่ได้อยู่กับแม่นะแต่แม่อยู่กับยายกับน้า
แต่แม่โทรมาหาค่ะบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ร้อนไปหมดทั้งตัวมันไม่ออกไปสักที
บอกลูกสาวแบบนี้ค่ะเธอบอกว่าใจคอไม่ดีเลย
ตอนนั้นฟังแม่พูดแบบนี้ก็เลยโทรมาที่บ้าน
และทราบว่าแม่จ้างวินมอเตอร์ไซค์บอกให้ไปส่งตรงสะพานตรงนี้ค่ะ
แล้วก็กระโดดลงไปเลย โอ้โหเนี่ยครับ
คืออย่างนี้นะครับเมื่อคืนก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบอกว่าแม่ได้ไปเข้าฝันเพื่อนแม่ด้วยในสภาพที่ตัวเปียกไปหมด
แล้วบอกว่าหนาวมากอยากได้เสื้อคลุมสีดำ
แล้วบอกอีกว่าตอนนี้ติดอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ออกไปไหนไม่ได้
คือเอาบอกแบบนี้ก่อนนะเราก็ไม่ได้ฟันทงแล้วก็ยังไม่ได้บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วหรือยังแต่ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอ

ใช่ค่ะอันนี้ถามคุณยายบ้างคุณยายก็คือนางมยุรีนราเกนะคะ
เป็นแม่ของผู้ที่ศูนย์หายไปเนี่ยคุยกับทีมข่าวของเรา
แม่บอกเชื่อเชื่อว่าลูกสาวถูกผีสิง
แล้วบอกว่าให้ไปกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย
ที่แม่เชื่อแบบนี้เพราะว่าเมื่อวันหนึ่งนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวมีอาการคล้ายกับถูกผีเข้าเลย
แล้วก็ก่อนที่ลูกสาวจะจ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่สะพานเนี่ย
ลูกสาวก็มีท่าทางแปลกค่ะ
ลูกสาวเดินมาหาตอนที่ซักผ้าอยู่หลังบ้าน
แล้วก็ยิ้มให้แล้วมีคำพูดอยู่ประโยคนึงบอกว่า
ผัดหมี่ซั่วอร่อยจังเลย
บอกแม่แบบเนี้ย เดี๋ยวนะผัดหมี่ซั่วอร่อยจังเลย
ก็คือแม่น่ะทำหมี่ซั่วให้กินไงแล้วก็เดินมาชมแม่
แต่สิ่งที่แปลกก็คือเสียงไม่ใช่เสียงลูกสาวนะ
เสียงทุ้ม เสียงเพราะว่าปกติว่าลูกสาวในเสียงทุ้ม
แต่เสียงที่พูดออกมาเหมือนเสียงผู้หญิงวัยรุ่นวัยรุ่นว่างั้น
เปลี่ยนไป เอาล่ะ เสียงเปลี่ยนไป
เป็นเสียงวัยรุ่นอะ แต่เดิมอะ เสียงเขาเป็นคนเสียงใหญ่
แล้วพูดน้อยไม่มีการพูดเล่น
ก็เลยสงสัยสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันใช่แก้วไหม
คงไม่ใช่หรอกก็ลุกขึ้น
ลุกขึ้นเดินไปหาเขา แล้วก็ถามว่า
นี่เป็นใคร เป็นใครบอกมานะ
เป็นใครมาจากไหนบอกมา
มันก็รู้นะว่าเราสงสัยแล้ว
ไม่พูดต่อเลยไม่พูดอะไร
ได้แต่ยิ้มยิ้มแล้วก็หันหลังเดินเข้าบ้าน

เอางี้แล้วกันนะครับไปดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะครับ

ลงไปค้นหาตลอดทั้งวันครับ
แต่อย่างนี้น้ำในแม่น้ำเพชรบุรีเมื่อวานมันสูงมาก สูงกว่าวันเกิดเหตุอีกสูงประมาณเท่าไหร่สูงกว่า
มเนี่ยสักเมตรห้า หนึ่งจุดห้าเมตรนะครับ แล้วน้ำมันไหลแรงกว่าเดิมยิ่งทำให้ค้นหายากครับ เจ้าหน้าที่ครับเขาสันนิษฐานว่าหากร่างไม่ติดอยู่ใต้น้ำ เยอะนะเยอะนะ ค่ะ
อาจจะถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดออกอ่าวไทยเลยนะ ซึ่งน่าจะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ประมาณสักสามสิบกิโลเมตรได้ครับ อ้าวตอนนี้เนี่ย ยังหาไม่เจอ
เราก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ นะคะยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเสียชีวิตหรือยังไม่เสียชีวิต ใช่ครับ
แต่เรายังคงเป็นกำลังใจให้ได้ได้ให้หาเจอแล้วกันนะคะ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นงานไหว้ครูที่สำนักแห่งหนึ่ง
คนที่ไปร่วมงานเนี่ยมีแต่วัยรุ่นมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะคะอากับกิริยาเขาบอกเหมือนของขึ้น
ดิฉันบรรยายไม่ถูกหรอกเพราะว่าแต่ละคนของขึ้นไม่เหมือนกัน

โอ้โหท่าทางอย่างนี้แถมมีเพลงเล้าใจอย่างนี้ตอนแรกผมนึกว่า
เสิร์ตหรือเปล่า ไม่ใช่เขาไม่ได้เต้นประกอบเพลง อ๋อเหรอ
นี่เขาเป็นส่วนหนึ่งจากภาพของพิธีไหว้ครู โอ้พิธีไหว้ครูนะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเป็นลักษณะของของขึ้นนะคะ
แล้วคนที่มาร่วมงานเนี่ยมีแต่เด็กผู้ชายนะเป็นวัยรุ่นนะ

แต่ว่าภาษาเนี่ยจับใจความไม่ได้นะ

เอางี้แล้วกันนะครับคนที่เขาเอามาโพสต์ไว้เนี่ยนะ
เขามาโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกอะเนาะ

เป็นพิธีไหว้ครูของอาจารย์สำนักหนึ่ง

ใส่ชุดสีขาวกำลังพรมน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์

เออลูกศิษย์นี่เด้งเด้งเด้งเลย

เขาบอกว่าคลิปนี้ถูกโพสต์ได้แค่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ว่ามีชาวเน็ตเข้าไปดูแล้วเนี่ย

คนดูเป็นล้านนะครับ
โอ้โหคือความเห็นของชาวเน็ตมันก็แตกแยกกันออกไป
คนเขามีความเชื่อเรื่องนี้ก็มีเหมือนกัน
ส่วนคนที่เขาไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้
เขาก็จะให้เหตุผลไปในอีกแนวทางหนึ่ง

อะคือบอกไว้แบบนี้ก่อนแล้วกัน
เรื่องความเชื่อเนี่ยเราก็ไม่ได้มาลบหลู่อะไรกันนะฮะ

ถ้าหากไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนถูกไหมคุณสุภาษารา
นี่เป็นคอมเมนต์ของคนที่ไม่เชื่อ
คือบางทีถ้าผมพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าผมไปลบหลู่ไง
ลองลองอ่านกันดูอ่านกันเอาเองแล้วกัน

ไม่เชื่ออย่าลบลู

ของแบบนี้ไม่โดนที่ตัวใคร

เอาดิฉันย้ำแบบนี้ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ

ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเนาะ

เรื่องนี้นะครับมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งหัวเสียมากเลย
เขาบอกว่าเขาจอดรถเอาไว้ดีอยู่รถมันเป็นรอย

แต่เขานะฮะคิดว่าคนที่จอดรถข้างรถข้างนี่แหละ

ทีนี้หัวร้อนหัวร้อนเลยล่ะครับ

เห็นหลักฐานที่ว่าหนูทำรถโดนรถพี่ไหม

รถไหนตัวไหนเนี่ยมาจอดข้างๆกูเนี่ย

นี่ค่อยๆคุยแล้วมึงดูพี่เขา

เลยนะจริงนะเป็นอาทิตย์แล้วนะไม่มีรถใครเลยนะ มึงเบาดินะ เออก็ก็

แต่บางทีผมก็เป็นคนที่พูดเสียงดังนะ
แต่ผมไม่ได้โมโหแต่เรื่องของเรื่อง
ผู้ชายคนนี้เสียงดังเลย

รถที่จอดอยู่ข้างรถของเขาเนี่ย

รถของเขามีรอยขีดขวน

ยาวประมาณสักสี่นาทีผมก็นั่งฟังอยู่พักนึงอะนะ

ขับรถจักรยานยนต์มาชนรถจักรยายนต์ของตัวเขาเอง

ใจเย็นแล้วค่อยพูดค่อยจา

เจ้าของคลิปนะคะก็คือคนที่ถูกกล่าวหา

ซึ่งปรากฏอยู่ในคลิปที่พูดเสียงดังเนี่ยนะคะ

เขียนยาวหน่อยนะขออนุญาตอ่าน

คืออะไร อยู่มาบอกเรา

ทั้งที่เราไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์
มาเดือนกว่าแล้ว อ๋อไม่ได้ขับมาเดือนกว่าแล้ว

กลัว อันนั้นไง กลัวฝุ่นเกาะ

รู้สึกคุณมั่นใจมากเลยเนอะ

เหมือนจ้องจะเรียกให้เรารับผิดชอบ
พูดจาก็ไม่ดีเมามาซะด้วย
พอจะเรียกให้ตำรวจมาช่วยเจรจา

อยู่แถวนี้มานานรู้จักทั้งซอย
โอ้โหปวดประสาทกับคนประเภทนี้

คนที่ถ่ายคลิปเขาพูดไว้นะคะ
หนูก็ต้องบอกว่าทำดิพี่ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ เออแล้วพี่มาปักปำแล้วมาด่านี่มันใช่เรื่องไหม ไม่ได้

แล้วยังไงรู้ไหมคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้

แบบนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเตรียมจะย้ายออกแล้วล่ะ
จากลักษณะท่าทางแบบนี้แล้วเธอกลัว

ผู้หญิงแล้วโดนผู้ชายเขาข่มขู่
พูดอย่างนั้นอะ กลัวมาเจอกันวันหลังเนอะ

ถ้าคุณคิดว่าฝั่งนั้นเขาทำให้รถของคุณ

มีร่องมีรอยกันบ้างนะยังไงก็

เดี๋ยวร้อนไปเองนะคะ

เอาตายแล้ว ไม่มีไม่มี เป็นว่า

คุณป้าคนนี้น้อยใจสามี

นะ เอา เร็วๆขึ้นมา
แม่มือเขา

ขึ้นมา แม่แม่ไปโรงพยาบาลแล้วน่ะขึ้นมาเร็วๆขึ้นมา ทำไมทำไมเขา
ร้อนอะขึ้นมาเร็ว จับหอยสองตัวไหนอะหอยอะ หอยเนียนไปเกี่ยวแล้ว ไปน้ำแล้วเออได้แล้วนะหอยสองตัวจริง เออสองของ เอ่อ
คุณสุพัสราครับลงไปอาบน้ำเหรอครับ

แล้วแล้วสุดท้ายยังไงครับไหนก็ลงมาแล้ว

มีหลายเหตุผลมากที่คุณป้าบอกว่าจะลงไปนั่งอยู่ตรงนี้
ก็ฉันอยากลงไปตรงนี้แต่คุณป้าคะขึ้นมาเถอะค่ะ
เพราะว่าญาติญาติกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยจะต้องมาพูดเกลี้ยกล่อมคุณป้า
อยู่พักใหญ่เลยนะคุณป้าชื่อคุณป้าพิษสมัยนะคะ
จุดนี้คืออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เรื่องนี้ที่มาที่ไปก็คือคุณป้าน้อยใจ
หลังจากที่คุณป้าบอกว่าก็น้อยใจสามีล่ะ
แกก็เดินลงมานั่งอยู่ที่คลองส่งน้ำนั่งอาบน้ำบ้าง
อาบไปอาบมาเจ้าหน้าที่เห็นก็เลยมาถามป้าจ๋าป้ามานั่งอะไรตรงนี้
ป้าบอกก็มาอาบน้ำด้วยมาเก็บหอยด้วย
และจู่ตะโกนบอกฉันอยากตาย

ก็เลยป้าป้าอย่าเพิ่งอยากคิดอยากจะตายขึ้นมาจากคลองก่อน

แหมมีอาบน้ำอยากตายแล้วสุดท้ายเก็บหอย

แต่อย่างนี้แต่พอขึ้นมาบนฝั่งแล้ว
ป้าพิสมัยเนี่ยแกโชว์ร่องรอยเลย
ให้ได้ดูว่ามีรอยเลือดนะ
ที่เท้าน่าเห็นใจนะ
แกน่าจะถูกปูนบาดเท้ามาก็ไม่ได้ใส่รองเท้าลงไปแบบนั้นนะครับ
แล้วก็แสดงอาการสั่นเลยนะโอ้โหแล้วก็บางทีก็ร้องไห้ด้วย
คือยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะพูดว่าอยากตายอยากตายอย่างเดียวเลย
คือสาเหตุคาดการณ์ว่านะน่าจะมีคนมาทวงเงิน
เจ้าหนี้ละมั้งมาทวงเงินแกหนึ่งหมื่นบาทแล้วแกไม่มีเงินให้
อีกอย่างคือน้อยใจสามีไม่แน่ใจว่าไประบายทุกข์อะไรกับสามีหรือเปล่า
อาจจะได้คำแนะนำอะไรที่มันรุนแรงไปหน่อยก็เลยรู้สึกน้อยใจ
เนี่ยฮะ โอ้ ตอนนี้เป็นตอนที่ยังนั่งคุยกันอยู่เลยนะสุภาษานะ
คือญาติของป้าเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่าคุณป้าเนี่ยมักจะดื่มเหล้าบ่อยครั้ง
แต่เขาบอกว่าดีนะน้ำไม่ลึกคุณป้าก็เลยปลอดภัยอันนี้สามีมารับกลับบ้าน
เห็นใจนะเพราะสิ่งที่ทำไปมันไม่ใช่ทางออกทั้งนั้นเลยครับคุณป้าครับ
คือถ้าเป็นปัญหาเรื่องของเงินเครียดไปกินเหล้ามันยิ่งไปกันใหญ่นะ

เออคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไปดูกันหน่อยนะครับ

จะไปง้อภรรยาที่มีอายุมากกว่า
แต่เรื่องของเรื่องเล่นฉุดกระชากลากถูกันไปแบบนี้
ไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ในช่วงสักตอนสิบโมงเช้าของเมื่อวันก่อนนะครับ
นายอำนาจจีนรำครับหรือว่าช้างอายุสี่สิบแปดปี
คนนี้แหละครับเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้าน
บ้านตามัวตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

เมียเขานะภรรยาของเขาก็คือนางเสงี่ยมสุโขอายุหกสิบปี

ฉุดกระชากลากถูเมียไปอย่างนี้

เขาทำบันทึกทำข้อตกลงกันจะแยกย้ายกันอยู่
ทำสัญญากันเลยนะที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน

บอกแบบนี้นะครับว่าคือนางเสงี่ยม
ตัวภรรยาเนี่ยทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหว
คนนี้คือคุณสามีนะคุณอำนาจนะ
โดยในอำนาจเนี่ยเขาบุกไปทำร้าย
ขณะที่นางเสงี่ยมหลบอยู่ในบ้านของน้องสาว

แล้วก็ล็อกอีกข้างเอาไว้ติดกับแขนของตัวเองคือกุญแจมือ
ข้างหนึ่งล็อกนางเสงี่ยมไว้อีกข้างหนึ่งใส่แขนของเขาเอาไว้
แล้วก็ลากลากลากออกมาตามในคลิปนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วถามว่าล็อกแขนติดกันแล้วเนี่ยพอไหม

นายอำนาจเนี่ยฉุดลากนางเสงี่ยม
บังคับให้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันและหลังจากนั้นค่ะขี่หลบหนีไปเลย
คนแถวนั้นเขาก็ไม่กล้าช่วยคือยังไงรู้ไหม
นายอำนาจพูดว่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งถ้าใครมายุ่งเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเลย
เอาเอาส่วนลูกสาวนางเสงี่ยมเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังว่า
นายอำนาจเป็นสามีใหม่ของแม่อยู่กินกันก็ไม่ได้น้อยนะสิบแปดปี
ก็นานนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ถูกทำร้ายประจำ
โดยเฉพาะช่วงที่ไม่ให้เงินไปซื้อยาบ้ามาเสพเนี่ยอืม
แล้วก็ลูกสาวก็เลยคาดว่านี่แหละสาเหตุที่มาง้อแม่เนี่ย
ไม่ได้อยากให้กลับไปอยู่ด้วยกันจริงหรอกแต่อยากจะมาขอเงินแม่ไปซื้อยาบ้า
โอ้นี่ไงครับไปถามคุณตำรวจบ้างนะครับตำรวจสภเมืองบุรีรำครับ
พร้อมทางญาติพี่น้องและชาวบ้านนะครับเขาบอกว่ากระจายตัวออกตามหาเลยนะครับ
ตอนแรกไม่พบครับแต่ว่าล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาของวันก่อนนู่นนะครับ
นางเสงี่ยมได้กลับมาที่บ้านแล้วมาพร้อมกับร่างกาย
ร่างกายที่มีแต่รอยฟกช้ำดำเขียวแผลถลอกที่หัวเข่า
เธอบอกว่าไอ้แผลถลอกที่หัวเข่าตรงนี้มันมาจากการถูกกระชากลากถู
ค่ะ ส่วนคนที่พากลับมาไม่ใช่ใครที่ไหนนายอำนาจนั่นแหละ
แล้วมีการทุบตีไหม แล้วพี่หลุดออกมาได้ไง ไม่ตีค่ะ ค่ะ
ถ้ามึงเลิกมึงก็ตาย ถ้ามึงอยู่ถ้ามึงอยู่กับกูก็คือมึงรอด

เขาบอกว่าฉันเนี่ยก็มีเทคนิคเอาตัวรอดนะ

จะกลับไปรักกันเหมือนเดิมนะ อยากจะกลับไปรักกันเหมือนเดิมแต่ขอให้ปล่อยตัวไป

ได้ยินแบบนี้แหละในอำนาจใจโอน
ก็เลยพามาส่งที่บ้านเท่านั้นแหละ
และบอกว่าก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หายไปเนี่ย

โอ้โหแต่ทำขนาดนี้แล้วไม่จูบูจูบูด้วยแล้ว

ตอนนี้ฉันถึงบ้านแล้วและหลังจากนี้

อืมก็เป็นในทางที่ที่ถูกที่ควรนะเอาจริง
คือการทำร้ายร่างกายพอมันมีครั้งหนึ่งแล้ว
คือตามสถิตินะเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เรื่องของในครอบครัวแบบนี้

ใช่ผู้หญิงคนนึงลักษณะคลุ้มคลั่งนะคะ
ถือมีดแล้วก็ไล่ฟันต้นไม้
แล้วเดินวนไปวนมา ถามว่าคนเห็นแถวนั้นจะกลัวไหมกลัวไม่กลัวคุณผู้ชมดูภาพค่ะ น่ากลัว

ประติดประต่อเป็นเรื่องเดียวกันไม่ได้

เอาแต่หลักเนี่ยคุณป้าบอกว่าให้ย้ายกอไผ่นี้ไป

เอ้าก็ตัดทิ้งก็ได้เอาตัดเอาเลย

กอไผ่มันใหญ่เด้อมันจะเอาไปยังไง
เดินไปเดินมาเล่นในมือมันน่ากลัวเพราะว่าถือมีดพระอยู่ด้วยไงคะ
มีดพาเบลอเทอร์เลยแล้วตัดแล้วดูดูดู

ไปตัดต้นไม้แล้วก็พูดแบบนี้ด้วยนะ

แล้วเขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีคลิปที่ผู้หญิงคนนี้ใช้มีดฟันต้นไม้เมื่อสักครู่เนี่ย
บ้านตัวเองแล้วก็ด่าอะไรไม่รู้พูดจาลูกชายชื่อเป่า
ใครมาขี้ใส่ซ่วมบ้านน้องเปล่าคืองงไปหมดอะคุณ
เอาสรุปว่าทะเลาะกับใครอะไม่ได้ทะเลาะกับใครเหมือนทะเลาะกับตัวเองนั่นแหละ
อืม

ก็ไม่หรอ อืม

น้อยเนี่ย น้อย ว่ากูมาจากไหน
กูคือใครไม่รู้จัก
เบิ่งนี่แม่นป้าแม่นป้าหมึนไผนอป้าป้าห้านต้นไม้ทิ่มเบิดแต่ได้หัน
เดี๋ยวนะต้นไม้มันทิ่มมันมันมันทิ้ง
ทิ้งมันทำไมตัดต้นไม้ทิ้งหมดเลยคุณป้า

บอกว่ายังมีอีกเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ชาวบ้านเขาเดินผ่านด้วย
แล้วผู้หญิงคนนี้ถือมีดพระอยู่หน้าบ้านโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่เสียวไส้มากเลยนะครับ

ล่าสุดนะครับคุณสุชาดาสิริคงนะครับ
นักข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปเลยนี่คนนี้คนนี้นะครับ
ลงพื้นที่ไปตอนแรกไม่เจอป้าคนนั้นนะป้าที่อยู่ในคลิป
แกชื่อว่าป้าแปรอืมเออ

ไม่เจอป้าเปย์คนที่อยู่ในคลิป
ก็เลยไปสอบถามชาวบ้านและครอบครัว

ก็ขายของได้นี่นะก็ทำมาหากินได้นี่นะ
ก็เลยรอรอที่จะพบกระทั่งจนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ก็พบป้าเปย์นั่นแหละกลับมาที่บ้าน
เอ้าคุยกันหน่อยคุยกับป้าเปย์พร้อมกับลูกสาวด้วยนะ
สอบถามป้าเปย์แกบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปน่ะป้าด่าทอใคร
ป้าบอกว่าด่าคนที่ไม่ชอบนั่นแหละ คนที่ไม่ชอบคือคือชอบยังไง
คือไม่รู้ว่าเหมือนกระดาษไปทั่วคนที่ไม่ชอบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะ
ส่วนมือที่ถือมีดพระออกมาไม่ได้จะทำร้ายใคร ก็ไม่ทำร้ายใครแล้วถือมาทำไม
เอางี้ ไปฟังป้าเปกันหน่อยไหมว่าแกจะตอบว่ายังไงฮะ คนเขากลัวเนาะ อ่า มีใครว่าป้าเปไหมเมื่อวานเนี้ย หมิ่นประมาทที่สุดเลยเอาบัตรบ้ามาให้เราทำไมพวกอสมที่เราไม่ชอบอย่ามาวุ่นวายกับครอบครัวเราอสมอย่ามาเหยียบบ้านหนูอีกเอาบัตรบ้ามาเงินเดือนแปดร้อยเอาออกไปเอาออกไปเราไม่ชอบเราเราผ่านทุกจุดเราทำงาน
ได้ทุกจุด เอาบัตรป้าออกไปแปดร้อยเอาไปให้คนที่จนๆกว่าหนู มันกำลังจะผลิต ลูก แล้วที่เอาไปตัด ต้นไม้คือเอามีดมาตัดต้นไม้เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ตัดทิ้งเปล่าๆเพราะว่ามันสูงเกินไปมันกินยาก ตัดให้มันต่อยอดขึ้นมาใหม่ อ๋อ
ไม่ได้ต้องการจะไปเจอไปทำอะไรกับใคร
นี่ของดีเราดูสิคะ นี่มาจากหลวงพ่อคูณ
มีของดีด้วยแหมดูไม่ทันชัดอยากดูของดีป้าแก
เดี๋ยวถามคุณสุชาดาเอาอย่างไรก็ตามครอบครัวนี้บอกว่า
ก็คุณป้านี่มีอาการป่วยทางจิตแต่ก็ทานยาประจำตลอดนะคะ
เอาล่ะดูแลคนในครอบครัวกันด้วยเนาะ

คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์นะครับไปติดตามข่าวสนุกกันบ้างในช่วงของ

สะบัดข่าวเด็ก
ผมว่านะงานนี้ต้องถูกใจคุณสุพัสราแน่นอน
เอ้าเรื่องของการช็อปของออนไลน์

เดี๋ยวผมพาไปเจอกับพ่อค้าคนนี้เขาขายของดี
เขาถอดเสื้อขายไหมเขาถอดเสื้อขายไหม
ไม่ใช่ทางนั้นแต่ในทางนี้น่ารักสดใส

ค่ะ
หายอันนี้นี่กลัว

หยังกันนะ

เอา
เปิดภาพกันจากชิมน้ำพริกโบราณ
เรามาขายของกันนี่เลยครับ
สวัสดีครับ

โอ้โหผมชอบตรงที่บ๊ายบายจุ๊บนี่แหละ
มิติใหม่การขายของออนไลน์จริงนะ

น่ารักมากลูกล่าเอ้ยเอาก็ยังแปลไม่ได้อยู่ดี

นี่คุณชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนกล้วยทอดไหม

จัดไปนี่งั้นไปเลยครับ
คุณสุภาษาราคุณต้องไปซื้อกับน้องเขา

ตัวน้อยคนนี้มีชื่อว่า

น้องเทลเหรอ น้องเทลอายุสามขวบสามเดือน

โรงเรียนยังไม่เปิด
ช่วงว่างจากการเรียนออนไลน์มั้ง

สุดยอดอีหลีลูกหลาเจ้าคือเก่งแท้อนาคตเจ้าไกลแน่นอน
เอ้าไหนก็ไหนเดี๋ยววันนี้เฉิดฉายเลยน้องเชล

สวัสดีครับชนะกับพี่สาวครับ
มาส่งสวัสดิ์ข้าวเด็กค่ะ
เวลาชื่อน้องเทวนะคะ เวลาขายของจะนุกมากครับ
เวลาชอบขายของนะครับโตขึ้นจะเป็นพ่อค้าที่มีเงินที่หลาย
ฝากติดตาม ปลาเนี่ยเด้อทุกคน
แบบนี้จะไปติดตามได้อย่างไรนะแหมน่ารักขนาดนี้ว่าสั้น
ว่าสั้นขายของว่าสั้นนะคะ โอ้นี่นี่หุงข้าวได้ด้วยนะ
นอกจากจะติดตามน้องเขาในเรื่องของการไปซื้อแล้ว
ไปซื้อของน้องเขาด้วย
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
โอ้โหเขาบอกว่างานนี้หมีเจ็บ
ทำไมถึงเจ็บล่ะ เหตุการณ์ที่ทำให้เธอนั้นต้องเจ็บตาแบบนี้อยากรู้เหลือเกินว่าเกิดอะไรกันขึ้น เออทำไมล่ะ
บอกเลยว่าช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ในเบรกนี้นะครับไปดูเรื่องราวของคู่รักกันบ้างดีกว่า
เรื่องราวของคุณแฟนเนี่ยนะครับ
สามีภรรยาอะไรแบบนี้เราชอบเราชอบดู เออเราชอบดูเราอยากรู้
อยากรู้เรื่องของเขาเรื่องของเรื่องบางครั้งบางครา
คุณผู้ชายเขาก็ทำอะไรที่มันผิดพลาดบ้าง
จนทำให้ตัวคุณผู้หญิงเขาบาดเจ็บแต่ว่าทำอะไรไปดูฮะ

บอกให้ทำความสะอาดดีๆอะแต่ครั้งหน้าก็อย่าให้โดนอะ อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะเล็ง
แม่นๆเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะเล็งแม่นๆ
เฮ้ย ครั้งหน้าพี่จะเล็งให้แม่น มันหมายความว่ายังไง

คุณสุพัสราคุณเคยเจ็บตาอย่างนี้ไหม
ดิฉันไม่เคยเจ็บแบบนี้นะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับติดตามรายการต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป